ประเด็นเรื่องของคดีสะเทือนขวัญ

ใช่แล้วค่ะคือเรื่องราวนี้คุณผู้ชม
รวมถึงว่าตำรวจเขามีการแกะรอยได้ยังไง
คือ สิบสอง ก่อเหตุฆ่า
มิถุนายนช่วงประมาณ๒ทุ่ม
ใช่สิบสามก็มีการหั่นศพช่วงประมาณ สองถึงสาม ทุ่ม
ไปทิ้งเช้าตรู่ของวันที่สิบสี่
หลังจากนั้นคุณผู้ชม ยี่สิบสอง เนี่ยกู้ภัยมาพบศพ
แล้วพอ๒๓ปั๊บตอนกลางคืน

สำหรับผู้ก่อเหตุก็คือนายธนกฤษนั่นเอง
กับการฆ่าหันศพเมหรือว่านางสาวลักษณะ

บอกคุณผู้ชมก่อนนะไปทำแผนในสองจุด
คือหนึ่งคือแมนชั่นของนายวุฒิ

ก็คือจุดที่นำศพไปทิ้ง
ทีนี้คุณผู้ชมจะให้ไปดูบรรยากาศจุดที่สองก่อน
คือคนที่มาดูกันเนี่ยโอ้โหมาแบบเยอะมากเลยอะ
มาด้วยความโกรธนะฮะจะมาดูว่าโอ้โห
คนคนนี้ทำไมจิตใจเป็นแบบนี้
ถึงฆ่าผู้หญิงและหั่นศพได้ถึงสิบสี่ชิ้น
แล้วเมื่อวานไปเตรียมที่เหมือนจะรุมประชาธรรมเลยด้วยซ้ำ
เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศช่วงของการทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพจุดที่สองหน่อยค่ะ
โอ้โหนี่แหละคุณคนหลายร้อยเลยนะ
ใช่คือเขาบอกว่าแตะพันเหมือนกันนะ
ที่คนไปดูชาวบ้านก็ตะโกนสาบแช่งด่าทอ

จุดตรงนี้เป็นจุดที่นายธนกฤษประกอบหรือว่าในวุฒิ
อายุ สามสิบหก ปีตำรวจก็นำตัวมาที่บริเวณกลางซอยสามวา
จุดตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่เขานำชิ้นส่วนศพ
ของนางสาวลักษณะกำลังเก่ง
หรือว่าเมย์อายุ ยี่สิบสี่ ปีอดีตแฟนสาวมาทิ้ง
ซึ่งตอนที่ในวุฒิกำลังอธิบายขั้นตอนต่าง
ว่าโยนกระสอบไปยังไงโยนเป้ไปยังไงเนี่ยนะคะ
ก็ชาวบ้านเขาบอกว่าทนดูเหตุการณ์ไม่ไหวเลย
ตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่
บอกว่าโอ้โหบรรยากาศด้านหลังนะอื้ออึงไปด้วยเสียง
เจ้าหน้าที่เขากั้นกันเหมือนกับเป็นโล่มนุษย
ไม่ให้เข้ามารุมแต่สุดท้ายนี่คือเกือบเอาไม่อยู่นะ
เพราะว่าโอ้โหชาวบ้านด่าตะโกนด่าเลยนะฮะ

ใช่ค่ะแล้วพอตำรวจเห็นท่าไม่ดี
แล้วก็ออกไปจุดที่เกิดเหตุ
ทีนี้คุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้
เป็นจุดแรกนะที่เขาไปทำแผนก็คือที่แมนชั่น
เพราะว่าจุดนี้เป็นแมนชั่นของนายวุฒิ

ห้องนี้เป็นห้องที่เขาก่อเหตุฆ่า
แล้วก็หั่นศพอดีตแฟนสาวนั่นเอง
คือเขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าใช้ค้อนทุบที่ศีรษะ
จนทำให้อดีตแฟนหมดสติก่อน
หลังจากนั้นพออดีตแฟนเหมือนรู้ตัวเขาก็เอาผ้ามาคุม
แล้วทุบไปอีก สามถึงสี่ ทีจนรู้ว่าแฟนเนี่ยเสียชีวิตแน่แล้ว
หลังจากนั้นค่ะก็เหมือนกับรอ
เอาศพรออยู่ในห้องข้ามไปหนึ่งคืน
คือฆ่าตอนกลางคืนวันที่สิบสองมิถุนายนใช่ไหม
แต่ตัวเขาก็จะออกไปทำงานปกติวันที่ สิบสาม มิถุนายน
ดังนั้นในคืนนั้นแหละเขาก็ต้องนอนกับศพทั้งคืน
แล้วอย่างที่บอกค่ะพอวันรุ่งขึ้นไปทำงาน
คือทำทุกอย่างเหมือนปกติเลยนะ
หลังจากนั้นเลิกงานกลับมาถึงห้อง
วันนี้นี่แหละก็คือวันที่ สิบสาม
เขาก็ลงมือหั่นชำแหละชิ้นส่วน
สักช่วงจริงประมาณสักสองทุ่มกว่า
กว่าจะเสร็จก็ประมาณ๓ทุ่มกว่า
แล้วเขาก็บอกกับตำรวจนะว่าก็เริ่มหั่นจากเท้าด้านซ้ายก่อน
แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นมีดทำครัว

ครับเมื่อวานตำรวจก็ต้องสอบปากคำนายธนกิจนะฮะ
และนายธนกิจก็ให้การรับสาภาพ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการคบหา
ดูใจกับนางสาวลักษณะประมาณสองปี
โดยเมื่อวานนี้หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำ

โดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาม

แล้วก็ตำรวจอีกหลายท่าน
แถลงผลการจับกลุ่มนายธนกฤษ
ซึ่ง พลตำรวจเอก เฉลิมเกียรติ
ก็เปิดเผยว่านายธนกิจยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
ฆ่านางสาวลักษณะเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน

โดยใช้ค้อนตีที่ศีรษะหนึ่งครั้ง
ผู้ตายหมดสติไป๑ชั่วโมง
แล้วผู้ตายเกิดรู้สึกตัวขึ้นมาอีก
นายธนกฤษได้ใช้ผ้าห่มคลุมศีรษะ
และใช้ค้อนทุบศีรษะอีก สามถึงสี่ ครั้ง
จนเสียชีวิตปล่อยศพทิ้งไว้๑วัน
ต่อมาวันที่ สิบสาม มิถุนายนไปทำงานปกติ

จากนั้นเวลาสามทุ่มเริ่มหั่นชำแหละศพ
เวลาสี่นาฬิกาถึงห้านาฬิกาของวันที่สิบสี่มิถุนายน
ขี่รถจักรยานยนต์นำชิ้นส่วนศพไปทิ้งสองเที่ยว
แล้วก็เจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนครบทั้ง สิบสี่ ชิ้นแล้ว
เมื่อวานนี้ทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติแถลงแบบนี้
ใช่ค่ะซึ่งทางผู้ต้องหาเองก็รับสารภาพนะ
ที่ทำไปคือความหึงหวงแล้วก็อารมณ์ชั่ววูบ
คือไม่พอใจแหละที่ผู้ตายจะกลับไปคืนดีกับสามีเก่า
แล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนกับสามีเก่า
ครับโดยผู้ตายบอกว่าพอเลิกลากันไปนะ
ก็จะลาออกจากงานด้วยนะเพราะจริงทำงานที่เดียวกันใช่ไหม
ใช่เขาลาออกจากงานไปเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
คือลาออกจากงานแล้วบอกจะกลับบ้านที่ร้อยเอ็ด
จะแยกย้ายกันแล้วจะไม่อยู่กับเธอแล้ว
ใช่นี่แหละค่ะคือพอหลังจากที่ผู้ตายบอกว่า
จะกลับบ้านที่ร้อยเอ็ดผู้ตายก็เลยมาเก็บของไง
เก็บของที่อยู่ที่ห้องที่แมนชั่นของนายวุฒิเนี่ย
แล้วจังหวะที่ผู้ตายกำลังเก็บเสื้อผ้าในวุฒิ
ก็เลยใช้จังหวะนี้แหละลงมือก่อเหตุ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ต้องหา

ก็คือผมพิงตัวเองผ่านยึดกับตัวเองกับตัว ได้เลย แล้วก็หลังจากนั้นทำได้
ส่วนเรื่องของคดีนั้นนะครับท้ายที่สุดแล้ว
เมื่อวานศาลจังหวัดมีนบุรีอนุมัติหมายจับลงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้า
เป็นความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซ่อนเร้นย้ายทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย

โดยพนักงานสอบสวนมีพยานหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจน
แล้วก็พยานหลักฐานจากส่วนต่างชัดเจนเหมือนกันนะครับ
โดยวันนี้เองเวลาเก้านาฬิกาพนักงานสอบสวนจะควบคุมตัวนายธนกฤษ
ฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรีพร้อมกับการคัดค้านการประกันตัวครับ
ใช่ส่วนเรื่องที่เมื่อสักครู่ที่บอกไปว่าตั้งข้อหาไปสองข้อกล่าวหาใช่ไหม
แต่ทีนี้มันจะมีเรื่องของการฆ่าโดยไตรตรอง
เขาก็ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่เป็นการฆ่าโดยไตรตรอง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มีการสืบไงแล้วบอกว่าอาวุธที่ใช้ฆ่าเนี่ย
เป็นมีดที่อยู่ในห้องอยู่แล้วไม่ได้มีการซื้อมาก่อน

เขาก็เลยบอกว่าผิดในเจตนาฆ่าเฉยไม่ใช่ฆ่าโดยไตรตรอง
แต่ทีนี้ก็ต้องรอฟังคำตัดสินของศาลต่อไปในขั้นตอนต่อนะฮะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทันทีหลังจากที่มีการพบศพวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน
มิถุนายนวันเสาร์เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวนายธนกฤษได้เลยนะครับ
โดยมีการแกะรอยจากแกนกระดาษที่พบในถุงดำที่ใส่ชิ้นส่วนศพ
หลังจากพบว่าเจ้าของบริษัทที่ผู้ตายทำงานอยู่นั่นแหละ
เป็นของบริษัทที่ผู้ตายทำงานอยู่ในไอแกนกระดาษนี้
แล้วจริงตอนที่เรานำเสนอข่าวเนี่ยนะก็ไม่ได้แบบพูดถึงอะไรเยอะเลยนะ
แต่ไอ้แกงกระดาษใหญ่ที่ตอนแรกบอกว่าเป็นเหมือนกับไซส์หมอนข้างเลยคุณ
ไปตรวจสอบดูว่ามันมีชื่อของบริษัทอยู่แล้วค่อยแกะรอย
เพราะว่าผู้ก่อเหตุก็ทำงานเป็นช่างเทคนิคตัดสติ๊กเกอร์
ก็นี่แหละครับหลังจากที่พบชิ้นส่วนศพ
ตำรวจชุดสืบสวนได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เพื่อตรวจสอบว่าศพเป็นชายหรือหญิงและเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ
โดยพนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบลายนิ้วมือทราบว่าผู้ตายสรุปเป็นเพศหญิง
ทราบชื่อต่อมาคือนางสาวลักษณะกำลังเก่งหรือว่าเมย์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
โดยได้ประสานข้อมูลกับสำนักทะเบียนราชกรมการปกครองในการตรวจสอบประวัติด้วยนะครับ
การสอบสวนสืบสวนติดตามคนร้ายเริ่มต้นจากพยานวัตถุในที่เกิดเหตุ
ทั้งจากการตรวจดีเอนเอแล้วก็รอยนิ้วมือแฝง
สืบหาว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุก็พบหลักฐานชิ้นสำคัญ
ก็คือแกนกระดาษของบริษัทที่ผู้ตายทำงานอยู่
พนักงานสอบสวนจึงจำกัดวงผู้ก่อเหตุได้แคบลง
และมั่นใจว่าผู้ก่อเหตุต้องเป็นคนในบริษัทเดียวกันกับผู้ตายอย่างแน่นอน
สอบปากคำบุคคลใกล้ชิดผู้ตายจำนวนทั้งสิ้นเจ็ดปาก
ได้ข้อมูลว่านายธนกฤษพนักงานตัดสติ๊กเกอร์และรับส่งเอกสารของบริษัทเดียวกันนี่แหละครับ
มีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับผู้ตายนะครับ
ต่อมาชุดสืบสวนจึงบุกเข้าสอบปากคำนายธนกฤษในฐานะผู้ต้องสงสัย
และเมื่อเข้าไปตรวจสอบในห้องพัก
พบว่าพื้นห้องน้ำและที่ฟูกที่นอนนั้นมีคราบเลือด
แต่เบื้องต้นนั้นนายธนกฤษปฏิเสธการฆ่านางสาวลักษณะ
ในเวลาเดียวกันนะครับชุดสืบสวนตรวจสอบวงจรปิด
พบความเชื่อมโยงทั้งสิ้น สี่ จุด

นี่แหละฮะกล้องหน้าหมู่บ้านสัมมากร
กล้องบริษัทที่นอนดาลิ่ง
กล้องหน้าร้านสะดวกซื้อบริเวณปากซอยสามวา๒๕
กล้องของกรุงเทพมหานครฝั่งตรงข้ามปากซอยสามวายี่สิบห้า
และนี่ครับกล้องที่ห้องพัก

และถุงดำออกจากห้องพัก
ในช่วงเวลาตีสี่ของวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาครับ

จึงทำให้นายธนกฤษยอมรับสารภาพ

ซึ่งตำรวจได้ใช้เวลาสอบสวน

ยอมเปิดปากในที่สุดนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากพยานหลักฐานต่าง
ที่ไปตรวจสอบมีการแกะรอย
อีกหนึ่งหลักฐานที่เป็นการแกะรอยที่สำคัญ
จะได้รู้ความเคลื่อนไหวของทั้งผู้ที่ก่อเหตุ

ไล่เรียงไทม์ไลน์ดูวันเวลาดูย้อนไป
ทีนี้เห็นพฤติการของนายธนกฤษที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เพราะว่าก่อนที่จะลงมือฆ่านางสาวลักษณะในวันที่ สิบสอง เนี่ย
คือจริงแล้ววันนั้นเขาก็เหมือนกับฝ่ายหญิง
จะมาเก็บของที่แมนชั่นของผู้ตาย
ก็เลยมีการไปหานะแล้วก็นัดกัน

แต่ฝ่ายชายก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อน
รอให้เลิกงานก่อนแล้วก็มาด้วยกัน
ทีนี้พอมาถึงก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เป็นกล้องวงจรปิดคือหกโมงสี่สิบสี่นาที
อันนี้เดินทางมาถึงจะมาเก็บข้าวของนะ

ไปอยู่กับผู้ชายคนอื่น
ช่วงบ่ายเนี่ยเขายังคงทำงานตามปกตินะคะ
แล้วก็เช็คอินอยู่ที่ศูนย์รับเช็คแห่งหนึ่งย่านพระราม๓
อันนี้เป็นสองโพสต์สุดท้ายของวันนั้น

หลังจากนั้นค่ะวันที่สิบสามมิถุนายนตำรวจชุดสืบสวน
ก็ระบุว่าผู้ต้องหาได้เอาร่างของผู้ตายไว้ที่ห้องหนึ่งคืน
แล้วก็วันเดียวกันตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
คือ สิบสาม มิถุนายนนะ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ
ผู้ต้องหาอัพรูปเป็นรูปโปรไฟล์ของตัวเอง
เดี๋ยวขอดูรูปโปรไฟล์ ที่เป็นภาพถ่ายผ่านทางกระจกอืม

แดงที่กองอยู่ผ้าที่กองอยู่เนี่ย

แล้วก็เป็นลายวงกลมสีฟ้าสลับสีชมพูอ่อน
ห่มผืนนี้ไปเจอในจุดที่พบศพ
เพราะว่าเขาใช้ผ้านี้ในการห่อศพด้วย
ตำรวจก็นี่แหละฮะผ้าผืนนี้กลายเป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็ภาพนี้นะนายธนกฤษโพสต์พร้อมข้อความว่ายังไงรู้ไหมคุณ

อืม อยากให้ไปสืบกันใหม่จะได้รายงานได้ถูกต้องนะ

คบได้อาทิตย์เดียวเองยังไม่ได้เรียกแฟนเลย
แต่คบดูใจกันแล้วก็คบกัน
หลังจากที่รู้ว่าแฟนกลับไปคบกับผู้บ่าวเก่าที่เคยเลิกกัน
ล่าสุดเมื่อวานเขามาเก็บของของเขา

เขาจะไปเช่าห้องทำงานด้วยกันกับแฟนใหม่ของเขาที่ปากเกร็ด

รู้รายละเอียดไม่จริงอย่าเพิ่งรายงาน
แฮชแท็กพวกมือที่สามก็รู้ไว้นะครับ
เหรียญมันมีสองด้านคนเราก็เหมือนกัน
เที่ยวตีท้ายครัวเหยียบหน้ากัน

หาอะไรที่ชอบกินกันให้อิ่มนะครับ
ก่อนที่จะได้กินอย่างอื่นแทน
อย่าคิดกันนะครับว่าผมจะใจเย็นได้ตลอด
นี่คือการโพสต์ของนายวุฒนกฤษ
วันที่ สิบสาม มิถุนายน เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาที

นายธนกฤษฆ่าน้องเมย์ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน

แล้วก็มีการโพสต์ข้อความของเขา

ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนช่วงบ่าย
ใช่ แล้วทีนี้พอมาถึงช่วงสามทุ่มยี่สิบแปดเนี่ย
นายธนกิจหรือว่านายวุฒิก็โพสต์อีกค่ะ เป็นโพสต์รูปของสาวเซเว่นที่เขาอ้างว่าเป็นแฟนใหม่เนี่ย
แล้วก็บอกให้รู้ด้วยเหมือนกับแบบอยู่หอพักย่านรามคำแหงอะเป็นหอพักเป็นที่พักของเนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้สาวเซเว่นคนนี้
หลังจากนั้นคุณผู้ชม สิบสี่ มิถุนายน ตีสี่ อันนี้คือเป็นภาพที่กล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะบันทึกภาพได้ว่า
นายวุฒิเนี่ยสะพายกระเป๋าเป้แล้วก็ลากกระสอบออกจากห้องพัก
ประกอบกับช่วง เก้า โมงกว่าๆของวันที่ สิบสี่ เนี่ยผู้ต้องหาอัพ เฟซบุ๊ก บอกว่าได้โกโก้ปั่นของฝากจากสาวเซเว่น
พร้อมกับมีการแคปแชทข้อความทางไลน์เหมือนกับเป็นการคุยกันกับสาวเซเว่นอยู่ตลอดเวลาคือครับ
ใครที่ไปดูใน เฟซบุ๊ก เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเคลื่อนไหวเป็นปกติใช้ชีวิตเป็นปกติ ดูแลกันตลอด
หลังจากนั้นก็เช็คอินอย่างต่อเนื่องเลยว่าเหมือนกับทำงานบ้าง
ไปรับสาวเซเว่นช่วงสามทุ่มกว่าของคืนวันที่สิบสี่บ้าง
เพราะว่าสาวเซเว่นคือทำงานกะดึก
พวกนี้ค่ะเป็นแคปแชทที่เขาแคปมาจากไลน์

ทีนี้ สิบห้า มิถุนายนเที่ยงคืนกว่า
เขาก็มีการเช็คอินบอกว่าเนี่ยกินข้าวเที่ยงอยู่นะ

เที่ยงวันมีการเช็คอินว่ากินข้าวเที่ยงอยู่นะ
อยู่ใกล้ที่ทำงานของสาวเซเว่น

คือต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมโพสต์ทุกวันค่ะ

อยู่ที่ทำงานบ้างไปดูหนังบ้างไปเที่ยวบ้าง
จนยี่สิบมิถุนาเก้าโมงกว่า
เขาโพสต์เฟซบุ๊คว่าไปเที่ยวทะเลกับสาวเซเว่น
ชายหาดสัตหีบที่ชนบุรี
หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก

ว่าให้เห็นว่าอยู่กับสาวเซเว่นตลอดเวลา

ข่าวการพบศพผู้หญิงที่ถูกฆ่าหันสิบสี่ชิ้นเนี่ย

เพราะว่ามีคนไปพบศพวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนใช่ไหมครับ

ปรากฏว่า ยี่สิบสาม มิถุนายน
นายธนกฤษยังมีการโพสต์ข้อความในช่วงเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบสอง นาที
โดยโพสต์ภาพข่าวคดีฆ่าหันศพสิบสี่ชิ้นนี่แหละ
แล้วก็โพสต์ในเฟสของตัวเองบอกว่า
ใจคนสมัยนี้ทำด้วยไรวะ
เดี๋ยวยิงกันเดี๋ยวฆ่ากัน
หั่นคนยังกับหมูหั่นคนยังกับวัว

เอาข่าวนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คของตัวเอง
แล้วก็ไม่ใช่แค่โพสต์อย่างเดียวนะ

ยังเข้าไปตอบคุณดูสิคะคือคนมาแสดงความคิดเห็นเพียบเลย

เนี่ยทำไมรู้ข้อต่ออื่นข้อต่อต่างดีจัง
จิตใจทำด้วยอะไรแล้วยังไม่รู้เลยว่าผู้ตายคือใคร
อันนี้ตอนที่ผู้ต้องหาไปทำเนียน

แล้วก็ไปโพสต์ค่ะแล้วนี่ไล่ย้อนไปดูช่วงเดือนเมษายน
อันนี้คือสิ่งที่เขาโพสต์ไว้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปมเหตุหรือเปล่า
ดูเขาโพสต์ว่าถ้าคุณเจอแฟนของคุณยังแอบคบกับแฟนเก่าอยู่
โดยที่บอกคุณว่าไม่ได้มีอะไรกันแล้วคุณจะรู้สึกอย่างไร
ก็เลยคิดว่าตรงนี้แหละน่าจะเป็นชนวนหลังจากที่ผู้ตาย
มีการเลิกรากันช่วงระหว่างเดือนเมษายน
อันนี้เป็นข้อความย้อนเก่าที่เจ้าหน้าที่เขาก็ไปสืบดู
คือตำรวจเขาก็สืบดูในโลกโซเชียลของนายธนกฤษ
แล้วก็เอามาประมวลนะฮะเอามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
และตำรวจบอกว่าที่ผู้ต้องหาโพสต์เหล่านี้แหละ
หลังจากที่ก่อเหตุวันที่ สิบสอง มิถุนายน
เป็นการโพสต์เพื่ออำพลางคดี
ไม่ให้ตำรวจสาวไปถึงตัวของเขา
หลังจากที่เขาลงมือก่อเหตุ

ขณะเดียวกันนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปเจอคลิป
ระหว่างที่นายธนกฤษผู้ต้องหา
และหญิงสาวผู้เสียชีวิตหรือเม
กำลังนั่งรับประทานบุฟเฟ่อาหารทะเลด้วยกัน
หลายคนแสดงความเห็นบอกว่า
อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายที่เขาได้ทานอาหารด้วยกันนะครับ
ส่วนเมื่อวานมีความเคลื่อนไหวของสาวเซเว่นเหมือนกัน
สาวเซเว่นซึ่งอาจจะเป็นแฟนใหม่ของนายธนกฤษหรือเปล่า
มีคนเข้าไปคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คของสาวเซเว่นมากมาย

เข้าไปถึงขนาดว่ามีส่วนรู้เห็นกับการก่อเหตุครั้งนี้หรือไม่
ปรากฏว่าสาวเซเว่นคนนั้นก็ได้โพสต์ข้อความในเฟสของเธอ

แล้วก็บอกว่าขอให้หยุดที่จะด่าหนูเถอะ
หนูรอดมาได้ตอนนี้ก็ถือว่าบุญขนาดไหนแล้ว

ให้หนูปิดเฟสปิดอะไร

คนที่อยู่ใกล้หนูเขารู้นิสัยของหนูดี
แย่อยู่เราไม่รู้เรื่องด้วย
แต่คนก็มาด่าเราซะแล้วนะครับ
โดยไม่ฟังความจริงความเท็จเอามาเหมารวมกัน
ตั้งแต่ไหนเอามาเหมารวมกันหมด

เขาก็เล่าให้ฟังว่าไปเจอกับ

ก็มีการเอาผลไม้มาให้ตลอดเลยไปเที่ยวตลาดเรียบด่วนด้วยกัน
แล้วท่าทีของเขาไม่ได้ลุกลี้ลุกลนไม่ได้กลัวอะไรเลย
อันนี้หมายถึงท่าทีของ ฆาตกรเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นสาวเซเว่นก็มีการถามด้วย

แต่ว่าในวุฒิตอบมาบอกว่าเขาหนีไปกับแฟนเก่า

หลังจากนั้นสาวเซเว่นก็ไม่ได้ถามอะไร
ไปสังเกตว่าเอ๊ะทำไมแขนของผู้ชายเป็นรอยช้ำ
แต่ก็ไม่อยากละลาบละล้วงก็เลยไม่ได้ถาม
ปรากฏว่ามันมีวันหนึ่งที่สาวเซเว่นไปนอนที่ห้อง
ของ เอ่อ ฆาตกร ทีนี้ เขาบอกว่าตอนที่ไปนอนเนี่ย ใช่ฮะ
ก็เอกใจว่าทำไมผ้าปูที่นอนมันไม่มี
แต่เอาผ้าห่มมาปูแล้วผ้าห่มที่ปูก็มีกลิ่นใหม่
เพราะว่าอันนั้นคือเป็นวันที่แบบสดร้อนเลย
หลังจากที่เขาก่อเหตุหั่นศพของอดีตแฟนเสร็จแล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือสิ่งที่เขาบอกนะ
แล้วเขาก็บอกด้วยบอกว่าสาวเซเว่นบอกว่า
หนูไม่เข้าใจเลยว่าทำไม
ทำไมนายวุฒิถึงเอารูปหนูเนี่ย
ที่หนูถ่ายกับแฟนของหนูเนี่ย

เพราะว่าสาวเซเว่นไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กกับนายวุฒิ
แต่ทำไมนายวุฒิไปอัปเดตความเคลื่อนไหวคือ
เหมือนกับมาเอารูปจากเฟซบุ๊คของหนูไป

นี่แหละก็เป็นความคืบหน้า

ใช่ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ลงพื้นที่บริเวณเคหะบรามคำแหงเขตมีนบุรี
หลังจากที่นายธนกิจได้เช็คอินบ่อย
ระบุสถานที่เคหะรามคำแหงผ่านเฟซบุ๊คหลายครั้ง

ว่ามารับแฟนสาวที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

ซึ่งคนที่อ้างถึงว่าเป็นแฟนสาวนั้นเธอทำงานที่นี่
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่นี่

ทราบว่าหญิงสาวคนดังกล่าวทำงานที่ร้านสะดวกซื้อสาขานี้จริง

ด้านเพื่อนร่วมงานของเธอให้ข้อมูลยืนยันว่าหญิงสาวบนเฟซบุ๊ก
ไม่ได้มีการคบหากับนายธนกฤษ
แต่เคยเห็นสองครั้งที่หน้าร้าน
ขณะเดียวกันหญิงสาวที่ถูกอ้างว่าเป็นแฟนของนายธนกฤษ
ก็โพสต์เรื่องราวผ่านเฟซบุ๊กอย่างที่คุณอาริยาได้เล่าให้ฟังไป

ซึ่งเป็นห้องพักของนายธนกฤษอีกครั้ง
ขณะนี้ประตูนั้นถูกปิดล็อกปิดเงียบนะครับ
ขณะเดียวกันก็พบว่านายไพรวันอินตาผู้อาศัยอยู่ข้างห้องเกิดเหตุ

ย้ายข้าวของออกนะฮะเพื่อไปอยู่ตึกอื่นในโครงการเดียวกัน
หลังจากรู้ข่าวนี้แล้วก็รู้ว่าห้องนี้มีการฆ่าหันศพ
จึงเกิดความกลัวและก็ไม่อยากอยู่ห้องติดกับห้องเกิดเหตุอีกแล้วนะครับ
ทำไมถึงตัดสินใจย้ายห้องอะคะ

อุ้ย
แต่ว่าเคยพบเจอคนที่อยู่ข้างห้องไหมคะคุณวุฒิอะค่ะ
ก็เคยแบบผ่านนะเวลาเปิดประตูมาเจอกัน

กติ เคยทักทายกันไหมคะ?

พี่บอกว่าพี่อยู่ที่นี่มาหลายปีคาดคิดไหมคะ
ว่าจะมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นที่ตึกนี้
ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาใกล้ตัวขนาดนี้
โอ้โหไม่คิดเลยว่าจะมาใกล้ตัวใกล้ห้องขนาดนี้นะฮะ

มีสายยางที่ม้วนอยู่บริเวณระเบียงหลังห้องพักของนายธนกฤษ
ซึ่งเป็นสายยางที่เพิ่งจะซื้อมาใหม่
คาดว่านายธนกฤษอาจจะซื้อมาเพื่อที่จะต่อท่อ
ในการที่จะนำน้ำมาล้างคราบเลือดของผู้ตาย